อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมชิสามาหาจิ้งหรีดยามเช้าแล้วก็มาพยากรอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวด้วยนะคะ
อากาศยามเช้าวันนี้แม่มันช่างดีจริงเลยค่ะ
อากาศบางพื้นที่อาจจะหนาวอาจจะเย็นอาจจะสบายแต่บางพื้นที่ก็ฝนตกหนักอยู่นะคะ
โดยเฉพาะภาคใต้ต้องย้ำเตือนกันหน่อยช่วงนี้ต้องระมัดระวังกันจริงค่ะ
โดยรวมแล้วอุณหภูมิภาคเหนือภาคอีสานตอนบนยังลดต่ำลงอยู่นะคะ
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ขณะที่ภาคใต้ค่ะยังคงมีมรสุมมีฝนตกทำให้ภาคใต้เนี่ยเสี่ยงภัยน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มคลื่นสูงซัดฝั่งอยู่
ดังนั้นชาวเรือต้องงดเดินเรือในระยะนี้รวมถึงงดกิจกรรมทางน้ำกันไปด้วย
เพราะสังเกตจากโมเดลสีตรงนี้แล้วนะคะจะเห็นว่าภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยเนี่ยโอ้โหทะเลมีคลื่นสูงเลยทีเดียวต้องงดเดินเรือในระยะนี้นะคะ